กลับมาช่วงนี้มาดูที่เรื่องของคดีหมินสถาบันเบื้องสูงกันบ้าง
ก็ไปตรวจสอบต่อไปว่ามีข้อมูลมากน้อยแค่ไหน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการไปจับกลุ่มมารดาของจานิวในความผิด
สถาบันเบื้องสูงเตรียมไปฝากขังกับศาลทหารกรุงเทพพรุ่งนี้ครับ พันตำรวจเอกโอฬารสุขเกษมผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท ฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานและข้อมูลที่ชัดเจนว่านางสาวพัฒนารีหรือหนึ่งนุชชาญกิจ
มันดาของนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจานิวแก่นำกลุ่มประชาธิปไตยใหม่
มีการสนทนาผ่านทางเฟซบุ๊กกับนายบูรินอินตินครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีหมินสถาบันเบื้องสูง
ซึ่งข้อความดังกล่าวนั้นเข้าข่ายร่วมกันกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
จึงนำมาสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนพิจารณาตามพฤติกรรมที่เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดไม่ใช่การตีความ
โดยวันพรุ่งนี้คือวันที่ แปด พฤษภาคม เวลาประมาณ สิบ นาฬิกาตำรวจจะควบคุมตัวมารดาของจานิว
ไปไว้ที่ห้องควบคุมของผู้ต้องขังกองปราบรามก่อนคุมตัวไปส่งฝากขังที่สารทหารกรุงเทพต่อไป
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทหารและก็ตำรวจได้นำกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของนายศิรวิทย์
รวม สาม จุดประกอบไปด้วย บ้านพักย่านหนองจอก บ้านพักในอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และย่านคลองสามวาครับ
พร้อมกับยึดคอมพิวเตอร์สองเครื่องไปตรวจสอบ
บอกว่าเป็นความตกต่ำครั้งใหม่ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช เพราะมีผลในการสร้างบรรยากาศแห่งความกลัวในสังคมไทย
และไม่เป็นผลดีต่อการปกป้องสถาบัน
โดยนายแบรดอดัมผู้อำนวยการองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนประจำภูมิภาคเอเชียระบุว่า
และการดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลจากข้อความตอบรับแบบไม่เฉพาะเจาะจงใน เฟซบุ๊ก นั้น
ถือเป็นการบิดเบือนกฎหมายอย่างร้ายกาด
อีกทั้งนางสาวพัฒนารีนั้นไม่ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัว
เพราะถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในคดีที่ร้ายแรง
ดังนั้นการจับกลุ่มพร้อมตั้งข้อหาตามอำเภอใจ
แสดงให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยไม่ได้ให้คุณค่ากับหลักการสิทธิมนุษยชน
ซึ่งเรื่องนี้ไปสอดคล้องกันกับนายอนุสรอุโน
คณะบดีคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ตัวแทนเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง
ที่เดินทางไปเยี่ยมมันดาของจานิวพร้อมไปมอบดอกไม้ให้กำลังใจ
นายศิรวิทย์แล้วก็ได้อ่านแถลงการบอกว่า
การตั้งข้อกล่าวหาและออกไหมจับเป็นการกระทำที่ไม่มีเหตุอันควร
จึงขอเรียกร้องให้คอสชตระหนักถึงการดำเนินคดีกับประชาชนโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความเกลียดชังในประชาชนได้ครับ